พี่น้องทะเลาะกันแล้วก็จะด่ากัน

ด่ากันเพราะเบิร์ตจริง
เอ้า พี่ไม่เกี่ยว
มึงถ่าย ถ่าย
มึงถ่ายไว้ มึงถ่ายเลย มามึงข้ามเท้ามาเนี่ยกูจะตีหมาเนี่ยมึงเดือดร้อน มึง
น้ำแข็งพี่ถามสักนิดเถอะ
มีชื่อพี่เข้าไปเกี่ยวข้อง
คือคือเบิร์ตเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทะเลาะกัน

คือคือยังไงไม่เข้าใจหรือยังไง

เอางั้นเลยนะ เอางั้นนะคุณผู้ชม เอาอย่างนั้น
งั้นเข้าใจตรงกันไอ้เบิร์ตหลังจากนี้

ในข่าวนี้นะ ได้ได้ได้ครับ

อยากจะเห็นตัว เออเออ อยากเห็นไอ้เบิร์ตใช่ไหม เดี๋ยวได้ดู

ที่ใส่ชุดชมพูถือไม้อยู่เนี่ย

แล้วถามว่าเบิร์ตคือเบิร์ตคือหมาใครอะ
หมาของน้องสาวนักข่าวไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ

คนเล็กน่ะตื่นมาหุงข้าวตามปกติ
แล้วได้ยินเสียงดังหันไปดูนอกบ้าน
เอ้าพี่สาวถือไม้ข้ามถนนมาทำไม
ทีนี้ตัวของพี่ออนอุมาเนี่ย

ก็เลยไปลงกับหมาเอาไม้ไปตีหมาที่นอนอยู่ตรงประตู

ไม้นี้ที่เอาไปตีหมาจนหัก
เนี่ยค่ะแล้วนี่หินที่เครื่องใส่บ้าน

พี่จับหัวกระแทกกับเก้าอี้หน้าบ้าน

กลายเป็นว่าฉันก็หวาดระแวงพี่ฉันเหมือนกันนะ

ฝั่งพี่สาวพี่นรมนเนี่ยป้านรมนบอกว่าไง
โอ๊ยที่น้องพูดไม่จริงเลย
วันนั้นน่ะไม่ได้คิดจะไปทำร้ายคนซะหน่อย
ถือไม้ไปจะไปตีไอ้เบิร์ตมัน

แต่ว่าน้อง สาวฉันน่ะระแวงไปเอง จะตี หมาว่า ไม่ให้กัด รองเท้า
อยู่มาบอกให้ลูกถ่ายคลิปเฉยเลยจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
คนกับหมาฉันจะตีอะไรอะคะ เดี๋ยวกัดขาดกูจะตีมึง
แล้วจะตีหมาว่าไม่ให้กัดรองเท้าก็
มึงกั้นเขาป้าทำไมตั้งกั้นเขากูทำไม
เดี๋ยวกัดขาดกูจะตีมึง
แล้วมันก็พอเราถือไม้มันก็วิ่งเข้าไปใต้บ้าน

นี่ไงฝั่งพี่สาวบอกแบบนี้แล้ว
มันไม่เกี่ยวอะไรกับคนเลย
น้องฉันหวาดระแวงไปเองแล้วก็ให้ลูกเอามือถือมาถ่ายคลิปเฉยเลย

นี่ไปถามเพื่อนบ้านแถวนั้นนะ
ว่าบ้านนี้เนี่ยที่เขาทะเลาะกันเนี่ย

เป็นเรื่องในครอบครัวพี่น้องบ้านนี้ทะเลาะกัน

หายไปเลยเห็นไหมชื่อตั้งเยอะ

เราให้คุณเลือกแล้วว่าคุณจะให้เราเล่าชื่อไหน
ต้องเล่าชื่อนี้ไม่งั้นเราไม่ได้อรรถรส
จบข่าวแล้ว หลังจากนี้เรียกพี่เบิร์ตเหมือน เดิมจบแค่นี้นะ เออ เออเออ ครับครับ